คุณผู้ชมครับจากกรณีลูกชายคนโตของพลเอกพันลบปิ่นมณีเสียชีวิตนะครับ
ก็เมื่อวานนี้พลเอกพันลบปิ่นมณีพร้อมครอบครัวก็เดินทางไปรับศพแล้ว
ครอบครัวไม่ติดใจปมการเสียชีวิตเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุครับ
ครอบครัวของนายรัชรสปิ่นมณีอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นลูกชายของพลเอกพันลบปิ่นมณี
อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายรัชลศลูกชายคนโต
หลังจากประสบเหตุพลัดตกจากระเบียงลานจอดรถชั้น แปด
เสียชีวิตวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เมื่อวานเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าเมื่อวานนะครับ
โดยทางครอบครัวปิ่นมณีได้นิมนต์พระลูกวัดวัดสุวรรณประสิทธิ์
มาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนายรัชรส
โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจนแล้วเสร็จนะครับ
ก่อนเดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำไปจัดพิธีบำเพ็ญกุศล
จากนั้นช่วงเย็นได้มีพิธีรดน้ำศพนายรัชรส
ที่สาราเจ็ดวัดลาดพร้าวบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับ

ซึ่งพลเอกพันลบปิ่นมณีพ่อของผู้เสียชีวิต

ตอนที่ทราบข่าวก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้มีลางบอกเหตุแต่อย่างใดนะครับ
ว่าลูกชายจะฆ่าตัวตายหรือจะเสียชีวิต

เพราะว่ายังทานข้าวยังดูทีวีอะไรด้วยกันอยู่เลย
และตอนเช้าลูกชายก็ขับรถของคุณพ่อ
คือพลเอกพลบออกจากบ้านไป
ก็คิดว่าคงจะไปดูพระที่ห้างแห่งนี้
เพราะว่าห้างแห่งนี้เป็นที่ที่ลูกชายจะไปดูพระเป็นประจำอยู่แล้ว

ไม่น่าจะใช่เป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
ทางครอบครัวตอนนี้ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางครอบครัวบอกด้วยว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าลูกชายยังไปเดินเข้าห้องน้ำอยู่เลยที่ห้างแห่งนี้
ถ้าเกิดคนตายจะไม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนแบบนี้
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางด้านอดีตที่ปรึกษานายก

จะมีใครไปฆาตกรรมไปผลักเขาไปอะไร

เพราะว่าผมเช็คไปที่ห้างเขา
ก่อนที่เขาจะตกไปเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำนะฮะ

เพราะฉะนั้นคนจะโดดตึกตายนี่คงไม่เข้าห้องน้ำ

เป็นเภสัชคนเป็นหมอคนหนึ่ง

ก็หัวแก้วหัวแหวนนะครับ
เขาอยู่กับแม่เขามาตลอดผมไม่เคยอยู่กับเขา
เพราะนั้นแม่เขารักมากมาลูกคนเดียวฮะ
ผมก็ต้องรักเขามากอยู่แล้ว
ก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลยนะครับ
ส่วนทางด้านของนายเทิดศักดิ์ศรีสุรพัฒน์
น้องเขยของนายรัชรสผู้ตายเนี่ย
ก็เปิดเผยนะครับว่านายเทิดศักดิ์ขออภัยก็เปิดเผยนะครับว่าครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

เพราะว่านายรัชรสไม่ได้มีปัญหาหรือว่าความเครียด
มีเพียงปัญหาสุขภาพเล็กน้อย
ไม่น่าจะถึงขั้นเป็นสาเหตุให้ฆ่าตัวตายนะครับ
ส่วนพิธีสวดพระพิธรรมศพจะมีขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นเวลา ห้า วัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณวัดลาดพร้าวนะครับ